ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณวิม ร้อง
ได้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้แบบนี้ รับแล้วหนึ่งหมื่นบาท

ในเพลงที่สองของคุณภัย

และเป็นเพลงรางวัลของคุณไผ่เลย
มีเนื้อหาสะท้อนถึงเรื่องราวของ

ขอบคุณที่ได้เพลงนี้มาด้วยนะครับเพราะว่า
เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผมก็เพิ่งไปจับใบดำใบแดงมา อ๋อเหรอ อ๋อ
เพราะผมผ่อนผันจนหมดแล้วครับ ก็ได้ได้ใบดำ หมดแล้ว เรียนจบ

เพลงนี้ครับแต่งโดยคุณวสุห้าวหารนั่นเองนะครับก็
เป็นเพลงที่สองนะครับที่ทำให้คุณวิมนะฮะก้าวผ่านมาได้นะครับ
ตอนนี้ได้ไปแล้วสองเพลงนะครับมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทเรา
มีเวลาให้คุณวิมได้พัก วันนี้พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหมดเวลาแล้วนะคะค่ะ หมดเวลาแล้วนะฮะ
ติดตามเชียร์น้องวิมของเรากันต่อไปนะครับได้ในรายการ
ร้องได้ให้ล้านนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ห่งนี้เวลาบ่ายโมงตรง

สนใจสมัครนะคะมาร่วมรายการกับพวกเรานะคะ

เฟซบุ๊คแฟนเพจนะคะร้องได้ให้ล้าน
ภาษาไทยนะคะพิมพ์ง่ายเจอเลยนะคะ
แต่ว่าสมัครมาแล้วแบบว่าบางคนใจร้อน

เย็นนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คนสมัครเยอะมาก
ห๊ะไหว้อยากเดี๋ยวมากนะคะใจเย็นหน่อยแล้วติดต่อกับนะจ๊ะ
กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
สวัสดีค่ะ อันนี้ทรงนักสืบ

เออคือออก ก็ก็ เออ
คุณรู้ไหมคะว่าเงินเนี่ยมันมีประจุไฟฟ้า

บางรายยังมีอาการเรียกว่าชักกระตุก

ชักหน้าไม่ถึงหลัง เตือนกันนะแม่ตาหวาน
บ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา